ได้เวลามาเช็คดวงชะตากันแล้วส่งท้ายปลายปีแบบนี้นะคะ
ดาวอาทิตย์มาให้โชคแต่มีอยู่ห้าราศีที่ดวงการเงินจะพุ่ง
มีราศีไหนยังไงบ้างพบกับหมอไก่พอพาที่นี่เลยค่ะ
สวัสดีค่ะหมอไก่พอพาทินีนะคะ
ปกติแล้วค่ะดาวอาทิตย์จะมีการโยกย้ายราศีอยู่แล้ว
ในช่วงกลางเดือนของทุกเดือนนะคะ
แต่ว่าในช่วงเดือนนี้ค่ะจะมีความพิเศษอยู่นิดนึงนะคะ
เพราะว่าดาวอาทิตย์จะโยกย้ายได้ตำแหน่งดีอย่างเทวีโชคค่ะ
พอดาวอาทิตย์มีการโยกย้ายไปแล้วค่ะก็ส่งผลทำให้ห้าราศีดวงการเงินดีขึ้นทันทีค่ะ
ราศีแรกที่ดวงดีนั่นก็คือชาวราศีธนูค่ะ
สำหรับชาวราศีธนูนะคะถือว่าเป็นเจ้าภาพในงานนี้เลยก็ว่าได้ค่ะ
เพราะว่าการที่ดาวอาทิตย์มีการโยกย้ายราศีนั้นนะคะ
จะย้ายเข้ามาทับอยู่ในดวงชะตาของชาวราศีธนูแบบตรงเต็มเลยค่ะ
ส่งผลทำให้ดวงชะตาของชาวราศีธนูดีขึ้นทันทีโดยเฉพาะในเรื่องของการเงินค่ะ
ดวงการเงินของชาวราศีธนูถือว่ามีความโดดเด่นอย่างมากเลยนะคะ
หากชาวราศีธนูค่ะคิดหวังเกี่ยวกับเรื่องของเงินทองโชคลาภผลประโยชน์และการเสี่ยงดวง
จะมีโอกาสได้สมใจปรารถนานะคะ
ราศีต่อมาที่ดวงดีไม่แพ้กันเลยนะคะนั่นก็คือชาวราศีพิจิกค่ะ
สำหรับชาวราศีพิจิกษ์นะคะถือว่าเป็นราศีที่ดวงชะตาดีขึ้นค่ะ
หลังจากที่ดาวอาทิตย์มีการโยกย้ายราศีไปแล้วนะคะ
หากชาวราศีพิจิกษ์มีปัญหาในเรื่องของการเงินการเงินติดติดขัดขัดนะคะ
ในช่วงหลังจากที่ดาวอาทิตย์มีการโยกย้ายราศีไปแล้วดวงชะตาของคุณก็จะดีขึ้นค่ะ
อุปสรรคปัญหาในเรื่องของการเงินก็จะคลี่คลายจากร้ายกลายเป็นดีมากนะคะ
ราศีต่อมาที่ดวงดีหลังจากที่ดาวอาทิตย์มีการโยกย้ายราศีไปแล้ว
นั่นก็คือชาวราศีกุมค่ะ
สำหรับชาวราศีกุมนะคะถือว่าเป็นอีกหนึ่งราศีค่ะ
ที่น่าจับตามองมากมากเลยนะคะหลังจากที่ดาวอาทิตย์มีการโยกย้ายราศีไปแล้วค่ะ
ดวงของคุณนะคะมีโอกาสที่จะได้โชคได้ลาบเพราะบุญเก่าหนุนนำค่ะ
ส่วนอีกหนึ่งราศีนะคะที่ดวงชะตาดีอย่างมากเลยค่ะ
นั่นก็คือชาวราศีตุลค่ะ
สำหรับชาวราศีตุลนะคะถือว่าเป็นอีกหนึ่งราศีที่ดวงดีในเรื่องของการเงินค่ะ
ชาวราศีตุลมีโอกาสที่จะได้ลาบจากความอุตสาหะหมั่นเพียนค่ะ
หากในช่วงนี้นะคะคุณยิ่งขยันมากก็ยิ่งมีโอกาสรวยเร็วมากขึ้นเท่านั้นค่ะ
แต่ว่าถ้าชาวราศีตุลจะหวังในเรื่องของโชคลาภหรือว่าลาบลอยลาบจากการเสี่ยงดวง
อันนี้หมอไก่อยากจะให้คุณชะลอโปรเจกต์ชะลอโครงการนี้ไว้ก่อนนะคะ
เพราะว่าดวงของคุณค่ะยังไม่มีโอกาสได้ลาบลอยนั่นเองค่ะ
และอีกหนึ่งราศีนะคะที่ดวงชะตาโดดเด่นหลังจากที่ดาวอาทิตย์มีการโยกย้ายราศีไปแล้ว
นั่นก็คือชาวราศีเมษค่ะ
สำหรับชาวราศีเมษนะคะถือว่าเป็นราศีที่ดวงชะตาเกี่ยวกับเรื่องของการเงินดีขึ้นมากเลยค่ะ
ในช่วงที่ผ่านมาคุณมีเรื่องให้ต้องใช้จ่ายมากพอสมควรนะคะ
หรือว่าจะเรียกว่าดวงกระเป๋าเงินรั่วเลยก็ว่าได้ค่ะ
แต่หลังจากที่ดาวอาทิตย์มีการโยกย้ายราศีไปแล้วนะคะ
ดวงการเงินของชาวราศีเมษก็เริ่มอยู่ตัวค่ะ
การเงินเริ่มมีเสถียรภาพมีความคล่องตัวมากขึ้นนะคะ
โดยเฉพาะชาวราศีเมษที่เป็นพ่อค้าแม่ขายทำธุรกิจค่ะ
ในช่วงโค้งสุดท้ายปลายปีนี้นะคะ

มีโอกาสที่จะได้กำลีกำไรจากการทำธุรกิจอย่างมากเลยค่ะ
ทั้งห้าราศีนี้ถือว่าเป็นราศีที่ดวงดีในเรื่องของการเงินนะคะ

แต่ก็อย่าลืมนะคะวางแผนในเรื่องของการเงินด้วยค่ะ

นำเงินไปต่อยอดแบบเหมาะสม
รับรองว่าตำแหน่งเศรษฐีใหม่อยู่ไม่ไกลเกินเอื้อมแน่นอนค่ะ ขอบคุณสำหรับทุกการติดตามและการรับชมตลอดข่าว สัญจรทั่วอาทิตย์เกาะติดทั่วไทย อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ จะได้ไม่พลาดข่าวอารมณ์ดีในทุกเช้า และสามารถดูสดพร้อมกันทางไทยรัฐ